สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่ลงมาตกหนักในประเทศไทยในระยะนี้
เกิดจากร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศนะคะ
บวกกับมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดผ่านบริเวณทะเลอันดามันค่ะ
ส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกค่อนข้างเยอะในระยะนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องระวัง
เพราะว่าเสี่ยงน้ำป่าต้องระวังโรคผักนะคะกอดินและโรคผลเน่าค่ะ
ในขณะที่เกษตรกรภาคอีสานค่ะ
ระวังเพราะว่าฝนเยอะความชื้นในอากาศสูงลักษณะแบบนี้ค่ะ
ต้องระวังโรคใบข้าวไหม้และโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์ค่ะ
ขณะที่ภาคกลางค่ะความชื้นในอากาศสูงเช่นเดียวกันกับภาคอีสานเลย
เกษตรกรอย่าลืมเร่งทำร่องระบายน้ำนะคะ
ป้องกันโรครักเน่าและโคนเน่าค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกด้านรับลมนะคะ
เสี่ยงน้ำป่าเกษตรกรระวังโรคจากพืชจากเชื้อราค่ะ
ส่วนภาคใต้ในระยะนี้นะคะฝั่งอันดามันมีฝนค่อนข้างเยอะค่ะ
คลื่นสูงกว่าสองเมตรเสี่ยงน้ำป่าเช่นเดียวกันค่ะ
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
คุณผู้ชมคะชายฝั่งประเทศโปรตุเกตกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ในฤดูโต้คลื่นนะคะโดยในปีนี้ค่ะ
มายานักโต้คลื่นสาวจากบราซิลค่ะ ได้ทำการทำลายสถิตินะคะ
โต้คลื่นที่สูงถึงยี่สิบสองเมตรคุณผู้ชม
คลื่นที่สูงขนาดนี้เนี่ยเทียบเท่ากับตึกสูง ห้าถึงหก ชั้นนะคะ
ทำให้ทำลายสถิติเป็นนักโต้คลื่นสาวของบราซิล
ที่ทำลายสถิติโต้คลื่นสูงที่สุดในโลกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ